มีเรื่องร้อนเกิดขึ้นวันนี้ถึงสองเรื่อง

เรื่องแรกก็บอกว่าไม่ให้นับรวมเรื่องของแรงงานต่างด้าว
ในพื้นที่เอามาคำนวณเป็นโคต้า
ในการเลือกสอสอเขตของแต่ละ
ที่จะมีการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
อีกหนึ่งเรื่องครับวันนี้ศาลก็สั่งให้นายศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ
หลังจากที่ถูกสอสอของพักเก้าไกลอภิปราย
ไม่ไว้วางใจประเด็นเรื่องของการไปถือหุ้นในห้าง
แล้วก็มีการโอนหุ้นถือว่าเป็นการทำนิติกรรมอำพลางหรือไม่อย่างไร
สองเรื่องนี้สะเทือนอย่างไรบ้างกับการเมืองวันนี้ติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
วันศุกร์ที่สามเดือนสามน่าจะเป็นเริกดีของสารรัฐธรรมนูล
เพราะมีคำวินิจฉัยเรื่องสำคัญออกมาถึงสองเรื่อง
ว่าต้องนับรวมต่างด้าวเพื่อใช้ในการแบ่งเขตและจำนวนสสในแต่ละจังหวัดด้วยหรือไม่
ซึ่งสารก็ฟันทงมาแล้วว่าไม่นับรวมเมื่อไม่นับรวมก็เป็นอันว่าเรื่องนี้จบเรียบร้อย
จากนี้กรกตก็แค่ไปเกลี่ยจำนวนสอสอใหม่ซึ่งก็ไม่มากแค่ลดสี่และเพิ่มสี่จังหวัดรวมแปดคนเท่านั้น
กรณีที่สองการสั่งนายศักดิ์สยามชิดชอบหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
กรณีอาจยังเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นจนกว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย
ดูเหมือนว่าช่วงนี้พรรคภูมิใจไทยเนื้อหอมมาก ถ้าไม่ใช่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ก็คงโดนจองกฐินเพราะทัวร์ลงไม่เว้นวัน
ไหนจะเรื่องกัญชาไหนจะเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มจนมาถึงเรื่องการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ของนายศักดิ์สยาม
แต่ละเรื่องภาษาวัยรุ่นบอกว่าหัวจะปวด การที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งออกมาแบบนี้
ต้องยอมรับว่ามาจากฝีมือของสมาชิกพักก้าวไกลที่นายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล
เปิดโปรงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าในศักดิ์สยามอาจยังคงเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด
ที่คอยรับงานของกระทรวงคมนาคมอย่างต่อเนื่องและการโอนหุ้นให้คนใกล้ชิดเพื่อเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรี
เป็นการทำนิติกรรมอำพราง ในสภาชุดนี้มีนักการเมืองบางกลุ่มพรรคการเมือง
บางพรรคได้รับผลประโยชน์มหาศาล จากสัมปทานที่ดูแล้วมีข้อกังขามากมาย
อย่างเช่นโครงการประมูลถนนสายใหญ่
มีบางกลุ่มบางพักได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน
และเราต้องการตัวแทนของประชาชนจริงที่ไปกล้าพูดเรื่องนี้

ผมภูมิใจมากที่ประกอบวุฒิกล้าพูดเรื่องนี้
จนนำไปสู่การตัดสินให้ยุติยุติบทบาท
ใน ฐานะรัฐมนตรีของคุณศักดิ์สยาม
ขณะที่นายศักดิ์สยามยังคงมั่นใจในพยานหลักฐานว่าจะสามารถชี้แจงได้
พร้อมเชื่อมั่นว่าไม่มีผลต่อโครงการที่เตรียมชงเข้าคณะรัฐมนตรี
เพื่อพิจารณาเพราะว่ามีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมปฏิบัติราชการแทนอยู่แล้ว
แสวงหาผลประโยชน์ของนักการเมืองมีมาทุกยุคทุกสมัย
กลไกตามกฎหมายอาจสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น
แต่ถ้าต้องการหยุดอย่างถาวรประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง
จะต้องใช้สิทธิ์นั้นพิพากษาในวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง
เพื่อตัดวงจรอุบาตตั้งแต่ต้นทาง